คุณผู้ชมคะที่โคราชจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เป็นข่าวกรณีนักเรียนปสี่เอาปืนของคุณพ่อมา
แล้วทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เพื่อนโดนกระสุนปืน
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเลยทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยก็ต้องมีมาตรการเข้มข้นมากขึ้น
เด็กมาต้องเปิดกระเป๋าให้ตรวจแล้ว

ดูว่ามีอุปกรณ์หรือมีอาวุธอะไรที่มันเป็นอันตรายไหมนะคะ
ทางโรงเรียนบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการที่จะตรวจเข้ม
เพราะว่าจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

ใช่ต้องดูคือเราก็ไม่ได้หาแค่ปืนหรอก
เราก็ต้องดูสิ่งที่มันไม่ถูกต้องสิ่งอื่นที่มันอาจจะแบบผิดระเบียบ
อาวุธต่างหรืออาวุธเทียมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้ทางสหวิชาชีพเองก็ต้องเตรียมในการสอบเด็กที่เขาก่อเหตุ
ความคืบหน้านี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามมกราคม
น้องป สี่ โรงเรียนสุขานารีที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
น้องเขาเอาปืนพกออโตเมติกขนาดเก้ามมของคุณพ่อที่เป็นทหาร

แล้วทีนี้ เหตุการณ์นี้มันเป็นจังหวะที่มีการยิงแล้วพลาด
แล้วไปโดนเพื่อนในชั้นเดียวกัน
กระสุนเข้าไปที่บริเวณราวนมด้านขวาแล้วก็ไปทะลุด้านหลังซ้าย

ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาเพื่อที่จะผ่าตัดนะคะ
ช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เดินทางไปที่โรงเรียนสุขานารี
ซึ่งเปิดเรียนเปิดเปิดทำการเรียนการสอนตามปกตินี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะคุณผู้ชม
ก่อนที่จะเข้าชั้นเรียนด้วย
ทางด้านผอค่ะคือผอเดชารวมใหม่
จะได้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วผอก็ต้องบอกมาตรการต่างในการป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำอีกนะคะ
ส่วนน้องปสี่น้องผู้ชายที่เกาะเหตุ

เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างให้พักเรียน
เพื่อเตรียมที่จะตั้งชุดสอบสวนทางคดีเยาวชน
พนักงานสอบสวนสพเมืองนครราชศรีมา
ก็จะมีการร่วมกันกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
จะต้องสอบทั้งผู้ปกครอง
แล้วก็สอบตัวเด็กผู้ชายปสี่ที่ก่อเหตุ
คาดว่าน่าจะภายในสัปดาห์นี้นะคะ
แต่ทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับผู้ปกครอง
นักเรียนชั้นป สี่ทับสี่คนหนึ่ง
ที่ได้มาเข้าร่วมประชุมผู้ปกครองค่ะ
ผู้ปกครองคนนี้เขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าจริงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะ
คือทางโรงเรียนเองแล้วก็คุณครูประจำชั้น

มีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะก้าวร้าว
มักใช้ความรุนแรงในการแกล้งเพื่อนอยู่บ่อย
ผู้ปกครองต้องออกมาขอโทษแทนลูกหลายครั้ง
แต่ทีนี้ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ได้รับการแก้ไขที่ตรงจุด
เวลาที่เด็กโดนทำร้ายโดนแกล้ง
พ่อแม่ของเด็กชายเอเนี่ยก็จะมาขอโทษ
แล้วก็เหมือนกับเรื่องมันก็จะจบกันไป
แต่ทีนี้พฤติกรรมไม่ได้ดีขึ้น
จนมันมาถึงเหตุการณ์นี้ ที่มีการเอาปืนพกออกมาเนี่ย

แต่ว่าเพื่อนคนนั้นเขารีบวิ่งออกไปจากห้อง
แล้วเป็นจังหวะที่เด็กชายเอเนี่ยลั่นไกยิงหนึ่งนัด
จังหวะนั้นมีเพื่อนอีกคนนึงซึ่งกำลังเดินออกมากินขนมนอกห้อง
เดินมาแล้วมันเหมือนกับมาขวางทางปืนพอดีค่ะ
ก็เลยโดนกระสุนที่บริเวณใต้ราวนมด้านขวาทะลุหลังซ้ายทะลุด้านหลังซ้าย

แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองชั้นป สี่ทับสี่นะ
เขาก็บอกว่าเด็กบางคนเนี่ยที่เขาอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย
อาการก็ยังหวาดภาวะยังขวัญเสียอยู่เลย
แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้โดนกระสุนเนี่ยแต่พอเขาเห็นเหตุการณ์แบบนั้น
เขาก็กลัวค่ะแล้วเด็กก็เกิดภาวะบอบช้ำทางจิตใจ
ผู้ปกครองคนนี้บอกด้วยนะบอกว่าเด็กที่ก่อเหตุเนี่ย
เข้าใจนะว่าเขายังเป็นเด็กยังขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์
แล้วเขามีพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าว
แต่อยากรู้ว่าเด็กคนนี้
เคยได้รับการตรวจประเมินเรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจไหม
ซึ่งพ่อแม่ของเด็กน่าจะดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กเขาประเมินทางจิตแล้ว

ก็ควรที่จะได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกต้องด้วยนะคะ